ส่วนเรื่องเหตุกราดยิงที่นครราชศรีมาเนี่ย
เกิดขึ้นผ่านมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าเรายังคงมีประเด็นที่ยังต้องติดตามกันต่อ
เนื่องโดยเฉพาะมูลเหตุจูงใจที่ทำให้จ่าคลั่งเนี่ย
ก่อเหตุแต่เรื่องของการนำเสนอนะคะ
ไม่ได้เป็นการไปตอกย้ำว่าเขามีความชอบทำนะ
ในการก่อเหตุแต่เพื่อนำเสนอให้เกิดการปรับเปลี่ยน
ต้องแยกประเด็นกันมุมหนึ่งนั่นก็คือพฤติกรรมของผู้ร้าย
ของคนตายอีกมุมหนึ่งเนี่ยต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สาเหตุมันเกิดอะไรขึ้นถูกไหม สาเหตุก็เกิดจากจากการที่
การเอารัฐเอาเปรียบทหารชั้นผู้น้อย
เกี่ยวกับเรื่องของโครงการบ้านพัก
บ้านพักที่ซื้อไปที่บอกว่าหลังละล้านห้าเนี่ยนะคะ
และข้อมูลมันยังคงมีมาต่อเนื่องโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนที่ไปซื้อบ้าน
จากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือนางอนงรวมถึงลูกเขย
ซึ่งเป็น นายทหารยศพันเอกพันโทเนี่ยนะคะ
รายล่าสุดที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเนี่ย
ซึ่งเป็นโครงการของนางอนงมันไม่ได้มาตรฐาน
คนที่ออกมาเปิดเผยก็คือผู้รับเหมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเป็นเรื่องของสเปคบ้านค่ะ
นายไพรวันอินไกรผู้ใหญ่บ้านบ้านตะโนด
แล้วเจ้าของและเป็นเจ้าของรถรับจ้างถมดิน
เปิดเผยว่านางอนงและลูกสาวเคยมาติดต่อให้ตัวเองไปถมดิน

เนื้อที่ที่เขารับผิดชอบก็คือหนึ่งไร่กับอีกสองงาน
ตกลงค่ะไปถมดิน
บอกว่าตอนแรกที่ตกลงนะถมดินให้สูงประมาณหนึ่งเมตร
เขาก็แนะนำไปแบบนี้เพื่อความแข็งแรงมั่นคง

เวลาน้ำมาจะได้ไม่ท่วมเนี่ยนะคะที่เขาแนะนำไปแบบนี้
เพราะเห็นว่าที่ดินของนางอนงสร้างโครงการเนี่ย
เอาไปสร้างโครงการมันอยู่ต่ำกว่าพื้นที่ปกติ
คำนวณไปคำนวณมาดินที่ต้องใช้ประมาณ สองพันสี่ร้อย คิว
ฟังนะคะ สองพันสี่ร้อย คิว เป็นเงินประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท
เขาแนะนำไปแบบนี้แต่นางอนงซึ่งเป็นเจ้าของโครงการสั่งเลยค่ะ
ให้ใช้ดินถมเอาไม่ต้องกี่คิวแหละให้ถมเพียงตัวบ้านเท่านั้น
หมายถึงตัวที่จะสร้างบ้านเนี่ยนะคะให้ถมแค่นั้นแหละ
เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเอาแค่นั้น แล้วก็รวมเป็นเงินจาก สองแสนสี่หมื่น บาท
เหลือ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
อกจากนี้เขาก็คิดว่าการที่นางอนงไม่ทำตามคำแนะนำ
เพราะว่าอยากจะลดต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวเขาเองคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรทำฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็แนะนำว่าตรงนี้มันที่มันต่ำเหมือนกันนี่นะครับ
อยากแนะนำให้อยากให้คนที่มาซื้ออยากให้ได้อยู่แบบแข็งแรงมั่นคงนะครับเนาะ
ก็ได้แนะนำบอกว่าที่มันตามให้ถมสักเม็ดหนึ่งกันนี่นะครับ
เพื่อที่ความมั่นคงแข็งแรงของบ้านนะครับ
แกก็ไม่ได้ไม่ได้ถมนะครับ
ถ้าถม อ่าถ้าถมระดับที่ตามที่ผมแนะนำนะครับ
บ้านมันก็จะสูงกว่าถนนแล้วก็จะไม่มีน้ำขังนะครับ

แล้วความแข็งแกร่งแข็งแรงของบ้านนะครับเป็นไงครับ
ก็จะทนนะครับมันไม่ล่าวไม่แตกนะครับ

เพราะว่าของทุกอย่างทำขายเขาก็อยากได้กำไรนะครับ
แต่ว่าเราก็จะต้องดูลูกค้าด้วย
นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการถมดิน

และจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอว่ามีบ้านบางหลังมันซุก
ก็เกิดจากนี่แหละค่ะดินมันไม่แน่นเนี่ย
บ้านมันก็เลยซุดรั้วมันก็เลยซุดมันร้าวไปเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งข้อมูลที่ได้มานะคะได้มาจากคุณอดิศรนาคดิหลก
เป็นช่างรับเหมาต่อเติมแก้ไขบ้าน
บอกว่าเขาได้รับการติดต่อจากทหารที่ซื้อโครงการบ้านจากนางอนง
เข้ามาต่อเติมแก้ไขบ้านให้หน่อยเพราะบ้านมันซุด
แล้วบางจุดมันไม่ตรงความต้องการ
จ้างมาตั้งสามหมื่นสี่หมื่นโดยเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยนะคะ

สดุบางยี่ห้อมันก็ อาจจะถูกหน่อย บางตัวก็ดีขึ้น
มียี่ห้อดีขึ้นก็ราคามันก็อาจจะแพงขึ้นไง
ล้านห้าผมว่า มันจะคงจะสูงไปคงจะสูงไป
เพราะมันไม่มีกระเบื้องนอกก็ไม่มี พื้นข้างนอกมา
ก็ปกติหลังคาก็
รู้สึกจะรั่วแล้วล่ะ ไม่รู้ว่า มันซุดอาจจะเป็นการซุดหรือเปล่าโครงสร้าง
นี่เขาเป็นช่างเองนะเขาประเมินจากวัสดุดูโดยรอบบ้านแล้วเนี่ย
ที่บอกว่าขายล้านห้าเขาบอกผมว่ามันไม่น่าจะถึงนะ
เขาประเมินวัสดุแล้วมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเนี่ยนะคะนี่ช่างพูดเองนะคะ
หลังจากที่เราได้ข้อมูลทั้งเรื่องการถมดินทั้งเรื่องของวัสดุก่อสร้างบ้านแล้ว
ทีมข่าวไปต่อค่ะไปที่บ้านของนางอนงนะคะไป
เพราะว่าอยากจะไปสอบถามจากลูกสาวของนางอนงอยากจะให้ชี้แจงเรื่องที่สังคมสงสัย
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านมีการทุจริตมีการอมเงินอะไรหรือเปล่า

ไม่พบลูกสาวมีแต่คนรับใช้อยู่ภายในบ้านนะคะ
แล้วก็บอกว่าลูกสาวนางอนงไม่ได้กลับมาที่บ้าน
หลังนี้นานแล้วสรุปแล้วเรายังไม่ได้ข้อมูลชี้
แจงอะไรเพิ่มเติมจากครอบครัวของนางอนงนะคะ อืมอ่า
ทหารชั้นผู้น้อยใจเย็นทำใจดีไว้